คุณผู้ชมครับยอดโควิด สิบเก้า ยังอยู่ที่หลักพัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รายเมื่อวานนี้
เป็นติดเชื้อในประเทศเกือบทั้งหมดนะนะครับ
มีติดเชื้อจากต่างประเทศแค่สองรายเท่านั้น
แต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับ
คือมีผู้เสียชีวิตสี่ราย ครับ
จะมากที่สุดตั้งแต่มีโควิดระบาดเลยไหมคะ

ส่วนใหญ่ก็วันละหนึ่งรายสองรายไม่เกินนี้นะครับ
ทำให้ยอดรวมของผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดรายแล้วนะครับ
แล้วมันมีดราม่าขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ
เรื่องของเตียงพอไม่พอนะครับ
เวลาที่เราดูภาพประกอบข่าวเนี่ย
เห็นเตียงเต็มไปหมดเลยที่นั่นก็มีที่นี่ก็มีเตียงโล่งเตียงว่างมีให้นอน
แต่ครอบครัวนี้อยู่สายไหมครับคุณผู้ชมครับ
เป็นคลิปที่ครอบครัวนี้เนี่ยยกมือไหว้ขอความช่วยเหลือครับ

ทุกคนติดโควิดสิบเก้ากันหมดแล้ว
คลิปนี้นายเอกพบเหลืองประเสริฐ
โพสต์ไว้บอกว่า นายสุทัศน์อายุห้าสิบแปดปี
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาตั้งแต่สิบสามเมษายนสงกรานพอดี
แต่ทางโรงพยาบาลยังไม่รับรักษาบอกว่ากลับมารอที่บ้านก่อน
สุดท้ายครับคนในบ้านของพี่สุทัศน์ติดหมดครับโควิดสิบเก้า
ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอคือพี่สุทัศน์เมียพี่สุทัศน์
ลูกชายลูกสะพ้ายแล้วก็หลานสาวสี่ขวบกับสองขวบติดเรียบครับ
สุทัศน์เล่าต่อแบบนี้ว่ามันเป็นมาเป็นยังไงนะฮะ
วันที่แปดพี่สุทัศน์ไปกินข้าวที่ร้านอาหารย่านบางเขนกับเพื่อน
พอวันที่สิบเมษายนเพื่อนบอกว่าเราติดโควิดนะ
ทำให้วันที่สิบสามเมษายนพี่สุทัศน์ไปตรวจที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็ติดโควิดจริงแหละนะฮะแต่ทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
ไปกักตัวที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวจะส่งรถมารับภายในสามวันนะฮะ
คุณสุทัศน์ใช้ชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านนะครับ
อยู่แต่ในห้องนอนเมียลูกหลานห้าคนให้อยู่ข้างล่าง
แต่คุณผู้ชมครับมันผ่านไปหลายวันเนี่ยก็ไม่มีใครมารับสักที
จนทำให้ตอนนี้ติดโควิดสิบเก้ากันหมดทั้งบ้านแล้ว
โรงพยาบาลอ้างแบบนี้ ผม ไม่เชื่อ อ้างว่า ไม่มีศักยภาพพอที่จะรักษาได้
ไงเคสของคุณสุทัศน์เกินศักยภาพของคุณหมอและโรงพยาบาลค่ะ
ต้องดูว่าอาการเขาเป็นมากน้อยแค่ไหน

โรงพยาบาลของเราไม่ได้นะคะ แต่เขาติดโควิดนี่นะ เออ คือถ้าไม่มีศักยภาพนะ ไม่มียาหรือไม่มี คุณต้อง

เขาเล่าหน่อย ค่ะ สุขภาพของผมเนี่ย ทางโรงพยาบาลไม่มีศักยภาพรักษา คือ
ทางโรงพยาบาลตอบไลน์เรากลับมา
ว่าเขาไม่มีศักยภาพในการรักษา รู้สึกไงบ้างพี่ กับที่เขาตอบมาอย่างนั้นอะ
มันวีดขึ้นมาเลยอะคือจากเรารอคอยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าแทนที่เขาจะส่งเราไปแนะนำให้เราไปนู่นนี่ก็ได้
เขามีทีมพิเศษว่าให้รอแต่ทางโรงพยาบาลกำลังติดต่อ
แล้วก็อีกอันว่า ทางทางเครือข่ายของวาเนี่ยเดี๋ยวนี้ว่า

นางอัญชลาอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเมียของพี่สุทัศน์นะ
เล่าบอกว่าตอนนี้ส่วนตัวเธอเนี่ยนะ อาการเนี่ยยังทรงตัว

แล้วก็อยากจะได้รับการรักษากันทั้งครอบครัว
เพื่อนบ้านก็ต้องกักตัวแล้ว

หลานสองคนไปเล่นกับคนข้างบ้านไงคุณผู้ชม

แม้ว่าผลเบื้องต้นเพื่อนบ้านยังไม่ติดเชื้อนะ
เพื่อนบ้านก็ดีใจหายนะคุณผู้ชมนะ ครับ

ยังมีแก่ใจเอาขนมใส่ตะก้ามาให้หลานกิน
แขวนตะก้าไว้หน้าบ้านเนี่ยครับ ก็มีคนเอามาให้อะค่ะ เป็นเป็นเพื่อนบ้าน อ๋อเอามาวาง
ไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ เขาเอาอะไรมาวางให้บ้างพี่ ก็มีกับข้าวแล้วก็มียา มีสมุนไพรมีขนมเด็ก แล้วก็พวกกระชายมะนาว อืมเอามาวางให้ทุกวันเลย อืม ก็ขอบคุณเขานะ ถ้าไม่มีเขาก็ ขอบคุณมากเลยอะหมู่บ้านเพื่อนบ้านดี บ้านหลังนี้

ลูกสะพ้ายฝากถึงภาครัฐบอกว่า
เตียงพอ โรงพยาบาลพร้อมที่ท่านบอกอะ
ขอให้มาลงพื้นที่ดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้น

เธอบอกว่าดูที่ครอบครัวเธอเป็นตัวอย่างก็พอ
โทรไปประสานทุกหน่วยงานแล้ว ไม่ได้รับการรักษาเลยครับ
อยากจะฝากไปถึงสวบคนะฮะ
อันนี้คือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับการแถลง

สุดท้ายครับบ้านนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ่ายสองของเมื่อวานนี้
ส่งรถฉุกเฉินมารับตัวพี่สุทัศน์ไปรับการรักษาแล้ว
แล้วอีกห้าคนอะอีกห้าคนนี้นะครับ
ก็ได้รับการประสานต่อมาในช่วงค่ำนี่นี่
ข้ามแล้วแพ็คกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว
มงกุฎวัฒนะนะฮะโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
รับตัวไปรักษาครับนะครับมารอหน้าบ้านเลยมารอก่อนรถมาอีกนะครับ
พอรถพยาบาลมาก็รับตัวไปตอนสามทุ่มที่ผ่านมานี่เอง
ก็ขอให้ครอบครัวนี้และทุกครอบครัวหายเร็วนะ